อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับเป็น สาววัยรุ่นนะฮะ
เขาตบกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ชัยภูมินะไม่รู้จักกันมาก่อนเหมือนกัน
ค่ะแต่ไปคำเมนต์กันมาจากน้ำตกเที่ยวน้ำตกวันหยุดยาว
แล้วมาเจอกันที่ปั๊มก็เลยตบกันนะฮะเดี๋ยวไปดูครับ
อยู่กันเยอะนะแต่ว่าคู่นึงอะที่เขาตบกันอะ
ผู้หญิงนะฮะไม่ได้มีใครห้ามนะครับ
เพจคนล่าข่าวชายภูมิโพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าสองสาว
แห่งหนึ่งบ้านห้วยสันตะบลนาฝ้ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
นะครับในคลิปจะเห็นกลุ่มเด็กผู้หญิงกับผู้ชายนะส่วนใหญ่
เป็นผู้หญิงอ่ารวมกันแล้วก็สักเจ็ดแปดคนมีสองคนที่
ตบตีกันเพื่อนเพื่อนไม่ได้ห้ามนะครับจุดนั้นก็เป็นแถวหน้าปั๊ม
ก็เลยมีคนเห็นเยอะนะมีแม่ค้าเดินเข้ามาห้ามด้วยนะแม่ค้า
คงแบบแหมเพื่อนมันยังไม่ห้ามกันเลยให้ฉันไปห้ามเองก็ได้ มีภาพ
กล้องวงจรปิดของปั๊มนะครับยังเผยให้เห็นเหตุการณ์ตั้ง
แต่กลุ่มเด็กเหล่านี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเรียนแค่มต้นมาถึง
ตรงจุดที่ปั๊มแล้วก็เหมือนกับพูดคุยกันก่อน นี่ฮะ คุยอะไรกัน
ก็ไม่รู้แล้วก็ตบตีใส่กันเลย ตอนนี้เราเช็คทางสถานีตำรวจ
แล้วยังไม่มีใครไปแจ้งความอะไรนะครับ แต่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
ทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุแน่นอนว่าพยานแถวนั้นก็คือบรรดา
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่แล้วก็เข้าไปช่วยห้ามด้วย บอก
ว่าเด็กทั้งสองกลุ่มอายุสักสิบห้าสิบหก ทั้งสองกลุ่มบอกว่าไม่รู้
จักกันมาก่อน โดยกลุ่มที่มาหาเรื่องคือมาตบเขา อ้างว่าหมั่น
ไส้เพราะว่าไปเที่ยวน้ำตกตาดโตนกันมาในช่วงวันหยุดยาว
เนี่ยหลายวันเนี่ยนะครับแล้วคำเมนต์กันจากน้ำตกค่ะพูด
ท้าทายกันมาจากน้ำตกอ่าแล้วก็นัดมาเจอกันที่ปั๊มเนี่ยแหละ
พอมาถึงก็มีปากเสียงกันอีกแล้วก็ตบตี
กัน เอาทำไมล่ะลูกทำไมต้องมาตีกันอย่าตีกันนะคะห้ามตีกันลูกเป็นคนไทยด้วยกันแม่ลูกชิ้นก็บอกอย่างนี้ ทีนี้รู้จักไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแม่ก็เนี่ยทีนี้ตัวทางนี้บอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าคันตีข้อหาคันแขวว่าสิ อ่า คันข่าวไปถึงเหม็นขี้หน้าพูดง่าย ๆมันเคี้ยวมันเคี้ยว ไม่รู้ประมาณนั้น เขาพูดอย่างนี้
ผลักเลย ผลักก้นอ่าผลักก้นแล้วตรงนี้ก็ ผลักเลยใช่ไหมฮะ ผลักก้น
ก็นี่แหละฮะโลกออนไลน์พอเห็นเขาก็วิภาควิจารณ์กันเยอะนะครับ
น้องก็ต้องดูไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะเป็นตัวอย่างในทาง
ไม่ดีว่าอย่าไปทำนะฮะเพราะว่าคลิปจริงที่มันหลุดไปสู่
โลกออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้เบลอหน้าเบลอตา

เห็นหมดลูกเต้าเหล่าใครเรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
มันมันเสียอนาคตอะ
มันเสียหายหมดนะคะเด็กผู้หญิงด้วยอายุน้อยด้วย
แล้วบางสื่อก็ลงไปว่าโอ๊ยตบตีกันแย่งผู้ชายอะไรอย่างนี้